ก็จะเห็นพูดถึงเด็กตาสีฟ้า
น่าสงสารมากเลยเด็กตาสีฟ้าคนนี้นะฮะ
เป็นเด็กหญิงตาสีฟ้าเนี่ยเขาไม่ได้เป็นใบ้
แต่ปรากฏว่าเขาอยู่ในครอบครัวที่เป็นใบ้

วันนี้มีคนพูดถึงจริงนะฮะก็คือเด็กหญิงตาสีฟ้า
เขาบอกว่าเด็กคนนี้ขาดการสื่อสารไปเลย
นะครับแล้วก็โรงเรียนโสตะเนี่ยพร้อมช่วย
ตอนนี้มีหลายคนพร้อมจะช่วยน้องเขา
คือเด็กหญิงตาสีฟ้าคนนี้ครอบครัวก็ยากจนไม่ได้เรียนหนังสือ
แล้วทุกวันนี้โตแล้วแต่ยังพูดเป็นพูดไม่ได้
เพราะอะไรครับเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
คือครอบครัวเขาเป็นเขาอยู่กับคนใบ้ไงเธอ
แล้วก็แบบไม่มีใครสอนเขาหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่
ก็เลยเป็นประเด็นของคนที่วันนี้สังคมกำลังพูดถึงเขาคนนี้ว่า
แล้วเด็กคนนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นใบ้นะ
เขาไม่ได้พิการอะไรเลยแต่เขาอยู่กับคนเป็นใบ้ที่เลี้ยงเข้ามาแล้วครอบครัวเนี่ย
ค่อนข้างจะลำบากมากมากวันนี้ก็เลยมีคนยื่นมือไปช่วยน้องก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับ
โรงเรียนโสตศึกษาเนี่ยเขาก็บอกเอาละเขาก็พร้อมที่จะรับดูแลให้เรียนชั้นอนุบาล
น้องจะต้องไปเรียนอนุบาลแล้วล่ะนะเผยว่าเขาว่าไปเจอเด็กแล้วพบว่าเด็กเนี่ยปกติเป็นแม่เขาจะไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม
เด็กอะพี่หนุ่มเขาบอกได้ยินเสียงแต่อยู่กับแม่แม่ของเขาเนี่ยเลี้ยงลูกเขา
แต่แม่เป็นคนพิการที่เป็นใบ้ แม่ใช้ภาษามือเพราะฉะนั้นเด็กคนนี้ก็เลยขาดทักษะในการสื่อสาร แม่ใช้ภาษามือด้วย
ทำให้เด็กคนนี้ใช้ภาษามือได้ เขาใช้ภาษามือกับแม่เขาแต่เขาพูดเป็นคำอะไม่ได้
บอกว่าเนี่ยตอนนี้ผู้อำนวยการบอกตอนนี้ที่กำลังแบบว่าจะต้องให้ความสำคัญเพราะว่าเด็กคนนี้วันนี้สังคมกำลังมองอยู่ว่าคือคนเขาสงสารกันมากอะน้องเขาบอกผู้ปกครองของเด็กเนี่ยมีความบก
พร่องทางการได้ยินนะแล้ววันนี้สำนักงานบริหารงานพิการพิเศษเป็นโรงเรียนที่รับผิดชอบเนี่ยเขาเด็กด้อยโอกาสทั้งหลายอย่างเงี้ยนะครับเด็กพิการคนนี้
ก็จะสามารถเข้าไปอยู่ในโรงเรียนเด็กพิการได้เพราะว่าที่จริงแล้วเขาไม่ได้พิการอะไร เลย แต่เขา ยังพูดไม่ ได้ เขายังพูดไม่ ได้เลย เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าไปเริ่ม เขาเขาไม่พิการแต่ว่าเขาพูดภาษามือได้เขา ก็คือไป เริ่มฝึกก่อนอืม
เริ่มเดี๋ยววันนี้ไทยรัฐนิวโชว์คงจะได้ดูกันนะฮะว่าจะต้องเป็นยังไง
แต่ตอนนี้อยู่ทั้งหมดว่าผู้ปกครองก็จะยอมส่งลูกมาเรียนหรือเปล่า
แต่โรงเรียนโสดน่าจะได้นะคะเพราะว่าเขาสอนอยู่แล้ว
เป็นโรงเรียนที่เกี่ยวกับคนที่ไม่มีแบบไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย มันเขาไม่มี คือที่เขาไม่ส่งลูกเขาไม่มีเขาเขาส่ง
เขาเดินทางมาส่งลูกเขาไม่ ได้ สองฐานะยากจนแล้วเขาก็ไม่ได้มีเงินเรียนหนังสือต่อไง ไม่ ไหว
ก็ต้องดูว่าพ่อแม่เขาจะให้ลูกเขาเรียนหรือเปล่า